ตื่นตูมกันต่อเลยดีกว่านะคะให้หัวใจมันเต้นตึกตัก
เหลือเกินข่าวนี้คุณผู้ชมค่ะไปเติมพลังใจให้สาวเคลิบเคลิ้มกันต่อกับหนุ่มหล่อลุค
อิชิคาวา หล่อจริงคุณผู้ชมขายอมใจเลยจริง
หล่อแบบอินเตอร์เพราะว่าน้องลุ๊กเนี่ยไม่ได้มีเชื้อไทยเลยนะ

ก็พูดไทยได้อยู่ในไทยก็เรียนรู้ภาษาไทยไง
และซีรีส์เรื่องใหม่เขาเนี่ยโดโนวานที่รัก

ตัวจริงพูดเลยว่าสูงโปร่งมาก
กล้ามแน่นออร่าแรงมาก
จนพี่แจ๊กกะรีนของเราก็เก็บทรงไม่อยู่

สัมภาษณ์น้องเนี่ยพยายามหลบตาเพราะเขินน้อง
แล้วต้องบอกเลยว่าหนุ่มลุคเขางานดีจริงค่ะ

เต้นคลิปไหนคลิปนั้นแฟนแห่กัน
ดไลค์กดแชร์กันเพียบเลยค่ะ
แม้ว่าภาษาไทยของน้องลุ๊กหลายคนรู้อยู่แล้ว
ว่าน้องเนี่ยยังพูดไทยไม่ค่อยชัด
แต่เราฟังออกนะใช้ใจฟัง

เจ้าตัวบอกพยายามฝึกพูดทุกวันเลยครับ
เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์น่ารักของหนุ่มลุค
ที่ทำให้พี่แจ๊กเกอรีนของเราเสียอาการค่ะ
ก็พยายามพยายามทุกวันเหมือนกันนะครับ
ไปคุยกับคนไทยไป พยายามฟังมากขึ้น
ถ้าถ้ารู้ตัวว่าพูดไม่ชัดก็ต้องแก้

แปดปีครบ ได้ไหม อะได้ได้แล้วโอเคค่ะ
แต่ว่าหนูก็หล่อมากนะคะแบบหล่อมากจริงๆเรา ก็ สวัสดีนะคะ

เวลาคนชมว่าหล่อเยอะมากนี่เราเขินบ้างไหม
คะหรือว่าแบบ คุณบุกเบิกกับคุณ ถ้าชมแบบพิเศษพิเศษก็ก็เขินนะ ถ้าแบบ
ถ้าแบบมองจ้องหน้าแบบ

เขินก็ส่วนหนึ่งที่แจ๊กกะลีนของเราพยายามเอียงพยายามหลบ

แล้วก็เขินน้องลุ๊กเนี่ยหนักเพราะอะไร
จกส้มตำปลาร้าก่อนไปงานแล้วกลัวว่าเออกลิ่นปลาร้าเนี่ยจะพ่นใส่หน้าน้อง

ขอบคุณค่ะแต่มือแหม
ดูแล้วเพลินเนาะภาพนี้ แตะปุ๊บ
เอามาดมใช่ไหมพฤติกรรมเมื่อกี้แจ๊กกะลีนทำ ไอ้ของแบบเนี้ย
ของแบบนี้แบ่งบ้างได้ไหมสามคนเนี่ยแบ่งกันไปได้ไหม
หรือจะให้สิ่งร่างไปก็ได้นะพี่แจ๊คองค์ลงอะไรแบบนี้ก็ทำบ้างก็